รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ช่วงนี้เข้มกันขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
อย่าลืมค่ะเรื่องของหน้ากากอนามัยถึงขั้นเป็นกฎหมายเลยนะคะ
ต่อให้นั่งรถนั่งคนเดียวหลังนี่ยังใส่เลยนะคะ

แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าบังเอิญเราจะต้องมีใครอีกสักหนึ่งคนนั่งรถมาด้วย
ยังไงก็ตามสวมหน้ากากเถอะป้องกันเอาไว้ก่อน
แม้ว่าจะมีหลายคนที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นครอบครัวเดียวกัน

คุณตำรวจเคยส่งข้อความมาในรายการที่พี่อ้อยจัดด้วยนะคะ
คุณตำรวจบอกว่าจริงก็ไม่ได้อยากจับหรือปรับหรอกครับ
แต่เวลาที่พอเรามีข้อถกเถียงเช่นก็นี่คนในครอบครัวเดียวกันอะ
คุณตำรวจไม่สามารถจะบอกรถคันหลังได้ว่า
คันหน้าที่ไม่จับเข้ามาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ
เพราะทุกคนก็มีข้ออ้างได้เสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นตามกติกาก่อนแล้วกันนะหันซ้ายลองหันซ้ายพร้อมกัน
ถ้าจะต้องหันขวาก็ต้องหันขวาพร้อมกัน
จะได้รู้ว่าในเมื่อเราทำตามกฎกติกาแล้ว
เราได้สามารถร่วมกันรับมือแล้วก็แก้ปัญหาให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เป็นกำลังใจกันไปมาแล้วกันส่งกำลังใจให้แก่กันและกันด้วย
พร้อมกับการรับคำถามต่างที่หลายคนส่งเข้ามานะคะ
วันนี้เป็นคำถามจากน้องผู้ชายคนหนึ่ง
สวัสดีครับพี่อ้อย ผมติดตามฟังพี่อ้อยมาหลายตอนแล้ว
ไม่คิดว่าจะต้องมาปรึกษากับพี่สักวันหนึ่ง
หลายคนก็คิดแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้
เมื่อไหร่อ่อนแอแล้วคิดถึงกันขอบคุณและยินดีเสมอนะคะ
อันนี้น้องบอกว่าเรื่องของผมเหมือนกับมันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่มันก็ติดพันอยู่ในใจมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ผมกับแฟนคบกันมาสามปีแล้ว แรกก็หวานกันเป็นปกติ
เจอกันบ่อยเรียกว่าแทบทุกวันเลย
เข้าปีที่สองที่สามผมก็พอเข้าใจว่าการที่เราไม่ได้หวานกันเหมือนเดิม
ไม่ได้มาเจอกันบ่อยมันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์
คือน้องอาจจะคิดว่าก็คงจะเบื่อกันได้บ้างใช่ไหม
คือคู่เราก็ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรักเหมือนเมื่อก่อน
แต่ผมก็ยังไว้ใจเขาและคิดว่ารู้จักเขาดีพอกว่าคนอื่น
แต่ความคิดผมเปลี่ยนไปตั้งแต่เขาเริ่มติดต่อกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง
เขาไปงานเลี้ยงรุ่นคณะซึ่งเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะพาผมไปนะ
แนะนำให้เพื่อนรู้จักรวมถึงผู้ชายคนนั้นด้วย
แฟนผมเล่าให้ฟังว่าเพื่อนคนนี้รู้จักและสนิทกันมาตั้งแต่มปลาย
พอต่อมาเรียนมหาวิทยาลัยก็เดินเข้าคณะเดียวกันอีก
แต่ก็เลิกติดต่อกันไปตั้งแต่เรียนจบซึ่งต่อหน้าผมตอนนั้นเนี่ย
ผมก็มองว่าเขาก็ดูเป็นเพื่อนกันจริงนะดูไม่มีอะไรเกินเลย
แต่พอหลังจากนั้นแฟนผมก็ดูเปลี่ยนไปเงียบ
คือเหมือนกับว่าอาการของเรามีการเฉยชาต่อกันและกันมากยิ่งขึ้น
ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะยุ่งจากงานของเขา
บังเอิญว่าได้ไปเห็นสตอรี่ไอจีของผู้ชายคนนั้น
เขาก็แท็กมาหาแฟนผมเป็นภาพของกินแล้วก็เขียนว่า
ไว้เดี๋ยวจะซื้อไปให้เจ้าอ้วนกินบ้างนะ
ตอนนั้นผมก็รู้สึกแปลกๆ เออพี่อ่านพี่ยังรู้สึกแปลกเลย
หลังจากนั้นผมก็ใช้ไอจีของเพื่อนผมไปแอบส่องดูสตอรี่ของผู้ชายคนนั้น
เขาก็แท็กกันมาหากันเรียกกันตลอดเวลา
ด้วยคำที่เหมือนคนสองคนเท่านั้นที่จะเรียกกันได้ตลอดทั้งอาทิตย์
ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นปกติของเพื่อนแล้ว
ผมช็อกจริงๆ ชื่อเรียกระหว่างกันและกัน หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เคยปรึกษาผม
เขาก็เลือกจะไปปรึกษากับผู้ชายคนนั้น
ผมเดือดเลยครับทะเลาะกับแฟน
แฟนผมก็บอกว่าเขาคุยกับเพื่อนคนนี้แบบเพื่อนจริงเป็นปกติ
แล้วเขาก็โกรธที่ผมไม่ไว้ใจเขาแบบเดิม
เปิดมือถือเขาดูทั้งที่เขาก็ไม่เคยที่จะไม่ไว้ใจผมเลย
เหมือนกับว่าทั้งหมดผมเป็นคนหาเรื่องเอง
ตอนนี้ผมทั้งรู้สึกผิดทั้งสับสนว่าผมคิดมากไปเอง

ผมควรจัดการความรู้สึกของผมยังไงดีครับพี่อ้อย
เรื่องแบบนี้นะ ตั้งสติให้ได้ก่อนค่ะ
รู้ว่าน้องเจ็บและโกรธแค่ไหนแต่อารมณ์เสียไม่ช่วยอะไรเลย
โวยวายอะค่ะไม่ได้ทำให้เราน่ารักมากขึ้นนะ
จริงน้องต้องคิดไปเลยวัดใจกันไปเลย
ถ้าเธอจะไปจากเราจริงไม่ต้องไปรีบค้นหาอะไรมากมาย
คนจะไปอะค่ะไม่ได้อยากเหนื่อยกับการโกหกนานนักหรอก
ทำตัวเราให้น่ารักที่สุดเท่าที่ไหวค่ะ
แค่ไหนแค่นั้นความจริงหลายๆเรื่อง

เราทำหน้าที่ในส่วนของเราอย่างดีที่สุดก่อนค่ะ

เขารู้แล้วว่าเราเห็นในสิ่งที่เขาไม่อยากให้เห็น
คราวนี้ถ้ายังอยากมีเธอในชีวิตต่อไป
ลองทำทุกอย่างให้ได้คล้ายๆปกติ
ให้เธอเองก็งงว่าตกลงเราจะมาไม้ไหน

จะเอาความเชื่อใจที่ไหนมาสร้างขึ้นให้ไวขนาดนั้นล่ะคะ
แต่เรากำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุดในส่วนของเรา

เพื่อใช้เวลาในการวัดความจริงใจ
ถ้าทำดีกับเธอขนาดนี้แล้วเธอยังไป
ก็ถือว่าเธอไม่ควรค่ากับหัวใจดีๆของเราก็แล้วกันนะ
วันที่พอจะฮึบไหว ลองเปิดใจคุยกัน

ตกลงมาถึงวันนี้แล้วนะความรักของเรายังดีอยู่หรือเปล่า
เธอบอกเราได้นะอยากให้เราปรับปรุงอะไรตรงไหน

เสร็จปั๊บก็บอกเธอในมุมของเราบ้าง
ว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เธอเป็น
ขอบคุณที่เธอยังเป็นแฟนที่ซื่อสัตว์นะ
แม้ว่าพูดถึงตรงนี้น้องอาจจะกำลังกัดลิ้นตัวเองก็ตาม
เราขอบคุณมากเราไม่เคยอยากได้อะไรเลย
อกจากความซื่อสัตว์ที่ต่างคนต่างมีให้
เราก็พูดนิ่งเนียนของเราไปอะค่ะ
แล้วดูสิว่าปฏิกิริยาของเธอคืออะไร
ไม่ต้องกลัวนะคะคนที่มีชนักติดหลัง

ยังไงก็ต้องมีอาการที่แสดงออกมาให้ได้รู้สึกกันบ้าง
การที่เราไปเดือดใส่อีกฝ่ายจะยิ่งโทษได้ค่ะว่า
นี่ไงเป็นความผิดของเรา เราอะไม่ไว้ใจเขานี่เองแหละ
เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องไป
อย่าเพิ่งไปคิดว่าต้องเป็นความผิดใครค่ะ
เพราะยังไงเขาก็จะบอกว่าเป็นความผิดเรา
เดี๋ยวมันง่ายเกินไปเข้าทางเขาหมด

เกิดจากการที่เราคิดมากไปเอง
อย่างน้อยที่สุดการดีต่อเธอพูดกันดี
ก็จะได้ไม่ทำร้ายคนดีที่เราอาจจะเข้าใจผิดไปเอง

บอกว่าน้องคิดมากมันก็ยากที่จะไม่คิด
จะบอกว่าแฟนน้องเขาเป็นเพื่อนกันจริงนั่นแหละ

ถ้าไม่รักกันแล้วก็บอกเลิกให้จบไม่เห็นต้องคบซ้อน
แต่ถ้าเขายังพยายามจะโกหกเพื่อรักษาเราไว้

พี่อ้อยก็จะมองว่าอย่างน้อยเขาก็มีเจตนาจะรักษาความสัมพันธ์ของเราไว้
เพราะเท่าที่เคยฟังมามีเยอะมากค่ะ
ขี้เกียจแม้แต่จะโกหกมีเยอะจริง
เพราะฉะนั้นถ้าเธอยังพยายามโกหกเพื่อรักษาความสัมพันธ์
ก็ยังพอจะเดาได้ว่าเธอก็คงยังมีใจกับเราอยู่มั้ง
วันนี้น้องต้องต่อสู้อีกแบบหนึ่งต่อสู้อย่างมีสติค่ะ
ถึงได้บอกไงคะข้างในร้อนรนแทบตาย
แต่การทำอะไรตอนที่ใจยังร้อนรนยิ่งทำให้หลายเรื่องมันแย่เกินไป
สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนผิดเขาเลยต้องคิดไปมีคนใหม่ไง
ตอนนี้พี่อ้อยกำลังติดซีรีส์เรื่องหนึ่งคือดูวินเซนโซ
หลายคนคงได้ดูไปเนอะมันมีประโยคนึงค่ะ
ทนายวินเซนโซพูดไว้คือ แมวจะฆ่าหนูเนี่ยมันง่ายจะตาย
แต่แมวบางตัวจะจับหนูตัวนั้นมาเล่นให้สนุกถึงที่สุด
ก่อนหยุดลมหายใจ คือฟังดูโหดใช่ไหมคะ
คือจริงเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่พอฟังประโยคนี้
มันทำให้พี่อ้อยคิดได้ว่าจริงเหมือนเรื่องความรักแหละ
เลิกน่ะง่ายอยู่กันให้ได้ยากกว่ามาก
อย่างน้อยอยู่ให้ดีที่สุดอยู่ให้ถึงที่สุดแล้วค่อยหยุดก็ได้
ทำดีให้เต็มที่และดูสิว่าควรหยุดความอดทนเมื่อไหร่
ปล่อยให้หนูวิ่งไปวิ่งมาอีกสักพัก
ให้เวลาหัวใจเราและให้เวลาเขาว่าพร้อมจะหยุดโกหกเราเมื่อไหร่
เรามักจะไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคนรักเก่าในงานเลี้ยงรุ่น
เคยมีครั้งหนึ่งน้องผู้หญิงค่ะเขาบอกว่าแฟนเขาไปงานเลี้ยงรุ่น
พอกลับมาปั๊บเปลี่ยนหน้ามือหลังมือเลยอะ
และพอวันหนึ่งถามไปถามมาเขาก็สารภาพว่าไปเจอความรักครั้งเก่า
แล้วในที่สุดอะค่ะภรรยาปัจจุบันต้องนั่งปลอบสามี
เพราะสามีกำลังอกหัก คิดถึงความรักครั้งเก่า
มันเป็นความเจ็บปวดเหมือนกันเนอะ
คนที่เรารักกำลังร้องไห้และพร่ำเพลอถึงคนที่เขารัก

แต่เล่าให้ฟังเฉยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้

อีกอย่างหนึ่งน้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้หวานด้วยกันเหมือนเดิม
มันคือเรื่องปกติใช่ไหมพี่ว่ามันไม่เสมอไปนะคะ
แต่รักแล้วรักเลยไม่มีในโลกนะ
ต่อยพูดว่าอย่าคิดว่าความรักเป็นดวงไฟมหัศจรรย์
จุดแล้วไฟจะสว่างอยู่อย่างนั้นไม่มีวันดับ

ความรักไม่ใช่ดวงไฟมหัศจรรย์ขนาดนั้น
เรายังต้องหมั่นเติมเชื้อไฟให้กันและกันเสมอ
เพราะฉะนั้นต่อให้น้องบอกว่าก็รักกันนานแล้วอะ
ความหวานอาจจะไม่ค่อยมีแล้ว

อย่ามารู้สึกแย่ตอนเขาจากไปนะ
อย่าลืมว่าความน่าเบื่อทำหน้าที่ทุกวัน
มีกันและกันแบบชินชินชาชา
เดี๋ยวพอคนอื่นเข้ามาทำให้เขาตื่นเต้น
เดี๋ยวเขาก็จะเห็นคนอื่นทรงคุณค่าและมีค่ากว่าเรา
เอาใจยังไม่เท่าใส่ใจนะคะ

มีความรักที่ดีต้องดูแลกันดี
อย่าเห็นว่ามีรักแท้แล้วดูแลเขาเป็นแค่ของตาย

และต้องเน้นความใส่ใจให้เวลา

ไม่ว่าเวลาของความสัมพันธ์จะยาวนานขนาดไหนก็ตามนะคะ
วันนี้ถามตัวเองดี
ยังมีใจให้กันและกันมากพอไหม
ถ้าต่างฝ่ายต่างยังอยากเดินหน้าต่อไปด้วยกัน
จับมือกันและร่วมกันแก้ปัญหา ถ้ายังมีใจต่อกันนะ เรื่องใหญ่แค่ไหนก็เป็นเรื่องเล็กค่ะ แต่ถ้าหมดใจ แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดใจนะคะ เรื่องเล็กหลายๆเรื่องอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่
ที่ทำให้เราเลิกกันได้อยู่ดี

ก่อนคุยกับเธอคุยกับตัวเองให้ได้สติ
คำว่าหัวกับใจ

แต่ยังไงหัวหรือสติ
ต้องตามมากำกับหัวใจให้ทันนะคะ

เวลาที่คนที่เรารักทำลายความไว้วางใจ

และความเจ็บปวดหลังจากนั้นคือความระแวง
ขอให้ตัวเองเอาชนะความระแวงของตัวเองให้ได้

ขอบคุณมากกับความไว้วางใจในการส่งคำถามเข้ามา

เรื่องของการดูแลใจเราคุยกันได้แบบนี้

สวัสดีค่ะ How to รัก รั
อย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ